ครีมเถื่อนป่ะเนี่ยกวนเองหลังบ้านป่ะเนี่ย
มีจริงนะคะนี่กวนเองอยู่ในบ้านเลยนะคะ
เจ้าของทั้งพนักงานนั่งกวนกันนึกว่าทำขนมทำครีมขาย
นี่เหรอ ครีมเค้ก เนี่ยนี่คือทำครีม ครีมที่เอาไปทาหน้า
จริง เห็นไหมเห็นไหมใส่กระปุกแบบนี้ค่ะ เหมือนครีมไม่ ครีมทำเค้กเลยใช่ไหม
นี่ปาด ผิดกฎหมายผิดกฎหมายทางปคบและทางออยไปตรวจสอบนะคะ
นี่ค่ะบ้านหลังนี้อยู่ในซอยพระรามสองสี่สิบเจ็ด
เขตจอมทองกรุงเทพ เป็นโรงงานผลิตครีมเถื่อนทำกันในบ้านนี่แหละ ครับ
กวนกันเองนี่แหละพนักงานกวนครีมมาสี่คน อ่า
เจ้าของคนนึงชื่อว่านางสาวพานีปิดโตอายุห้าสิบสองนะคะ นี่ค่ะ ครับ
ก็ยึดของกลางเป็นครีมสมุนไพรครีมบำรุงผิวหลายยี่ห้อ
ไม่ได้ขอออยนะคะและผิดกฎหมายเพราะว่ามันมีสารไฮโดรควิโนนและกรด
ที่โอนิกที่ห้ามขายค่ะ นี่ค่ะ ครับ นี่นี่มีไอ้ไอ้กระปุกเล็กใช่ไหม
มีกระปุกเล็กที่เขาบอกว่ามันเป็นตลับสีขาวฝาสีน้ำเงิน
ใครเคยซื้ออะไรแปลกยี่ห้อแบบนี้ไปใช้เนี่ยระวัง โอ้โหนี่อย่างนี้เหรอ
นี่ค่ะ ทางเจ้าหน้าที่บอกว่าเจ้าของครีมก็รับสารภาพว่าเขาเคยเป็นเซลล์ขายเครื่องสำอาง
ครับ แล้วเห็นครีมแบบนี้มันขายดีมากเลยเลยผสมขายเองซะเลย
เช่าบ้านนะคะเนี่ยค่ะผสมขายเองมีสีมีกลิ่นมีหัวน้ำหอม
แต่มันมีสารอันตรายอย่างที่บอกทั้งประหลอดทั้งไฮโดรควีโนนทั้งกรดนะคะ
ทีนี้ค่ะเขาบอกว่าที่เขาผลิตเองเนี่ย
เขาไปติดยี่ห้อที่มันโด่งดังในตลาดที่ขายดีนะ
แล้วส่งไปยี่ปั๊วครับแล้วก็เอาไปขายต่างจังหวัดอื้อหือ
เราก็ร่วมมือกันสืบสวนจนทราบว่า บ้านพักแห่งนี้นะครับ
เป็นแหล่งที่ผลิตนะครับเครื่องสำอางตามยี่ห้อต่างนะครับ
ซึ่งเขาใช้เบสวัตถุดิบเหมือนกันหมด
แค่ผสมสีกับกลิ่นน้ำหอมแค่นั้นนะครับกับสารอันตราย
แล้วก็เป็นกระปุกเขาเรียกว่าขายดีในในในในตลาดนะครับเขาก็เลยมามาทำนะครับ
ซึ่งตอนนี้คือเขาก็ปรับเกณฑ์ของเขาเรียกว่าส่วนผสมที่เราเห็นก็คืออันนี้

สเตียรอยด์อันนี้สเตียรอยด์ค่ะ ครับเขาผสมสเตียรอยด์

คือเขาเขาเป็นเซลล์ขายขายเครื่อง

กุหลาบนำกำลังไปจับกลุ่มนี้กำลัง
ผสมกันอยู่เลยค่ะกำลังกวนเองกันอยู่เลยใช่ค่ะกวนเองสดสดด้วยนะฮะ
เภสัชกรหญิงสุภัทราบุญเสริมรองเลขาธิการอย.บอกว่าครีมของกลางที่จับได้วันนี้เนี่ยมันมีสารอะอย่างสเตียรอยด์ใช่ไหมคุณเขียนมาสอน
ประหลอดสารกรดเรทิโนอิกอะไรพวกนี้คือออยสั่งห้ามใช้ทั้งนั้น
เพราะฉะนั้นคนซื้อเอาไปใช้เนี่ยพอใช้แบบอุ้ยขาวจัง
ขาวเร็วฝ้าหายสิวหายมันหายแป๊บเดียว
พอมันหายแป๊บเดียวเพราะว่ามันถูกสารพวกนี้เข้าไปไง
หลังจากนั้นเนี่ยผิวน่าจะคล้ำนะ
ผิวบางเนี่ยเกิดเป็นฝ้าถาวรเสี่ยงติดเชื้ออะไรพวกนี้อีก
เพราะฉะนั้นมันไม่ได้หายขาดจึงขอเตือนนะครับ
ออยขอเตือนว่าท่านจะซื้ออะไรมาใช้ก็แล้วแต่

ต้องมีเครื่องหมายของออยที่ได้รับอนุญาตอย่างถูกต้องนะฮะ

แจ้งข้อหาเรียบร้อยนะฮะสำหรับผู้ที่ถูกจับกลุ่มได้ในวันนี้นะครับ
จากนี้จะขยายผลไปยังยี่ปั๊วซาปั๊วที่รับครีมเหล่านี้
ไปวางขายต่อตามตลาดตามแหล่งต่างด้วย
เพราะแหล่งต่างของเขาคือพวกตลาดนัด
หรือว่าห้างที่แบบไปเช่าที่ตามห้างตามแผงอะไรพวกนี้ที่เราไปวางขาย
ต้องดูเครื่องหมายออยดูตัวเลขแล้วก็ลองเข้าไปในเว็บของออย.
แล้วก็ใส่ตัวเลขเข้าไปจะขึ้นมาหมดเลยนะคะ
แล้วพรุ่งนี้ไปเอาฉลากปลอมไง

ไปหายี่ห้อมาแล้วมาแปะคนก็เชื่อนะฮะ